ยังไงก็คือโจรก็ไม่ได้คิดว่าในวัดนั้น

ได้เงินไปประมาณสักห้าร้อยกว่าบาทคุณผู้ชม

เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะที่วัดหนองแวงพระอามรามหลวงจังหวัดขอนแก่น
คนที่เข้าไปเนี่ยเป็นวัยรุ่นนะอายุสักประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าปีเนี่ย
เดินดุ่มเข้าไปเนี่ยฮะเสื้อข้างในสีชมพูแล้วก็ใส่แจ็คเก็ตข้างนอกทับไปนะครับ
แล้วก็มีหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าเดินไปที่ห้องน้ำชายคนเดียว
คือต้องบอกว่าแต่งตัวเด่นมาก เด่นมากเสื้อข้างในสีชมพู
ปรีเข้าไปที่ห้องน้ำชายไปเห็นตู้บริจาคงัดเข้าไป
ฉกเงินไปสักประมาณห้ามร้อยกว่าบาทแล้วก็เนี่ยฮะ
เหมือนจะมีคนพาไปส่งแล้วก็สุดท้ายซ้อนรถจักรยานยนต์คันนี้ของเพื่อน
หลบหนีไปนะครับแม่บ้านเขาเล่าแบบนี้แม่บ้านของวัดเนี่ยบอกว่า
สักบ่ายสองเนี่ยก็กำลังทำความสะอาดห้องน้ำตามปกตินะฮะ
แต่ไม่เห็นตู้บริจาคคือตู้เนี่ยเขาจะล่ามโซ่เอาไว้
นะฮะพอไปถึงเอาไม่เห็นแล้วก็เลยรีบแจ้งพระให้แจ้งตำรวจ
ออกไปหาดูรอบวัดนะฮะออกไปหาดูรอบห้องน้ำก็ไม่พบตู้บริจาค
แต่พอเข้าไปดูในห้องน้ำอ้าวมันไปอยู่ในห้องน้ำ
มีเหรียญตกอยู่สี่เหรียญและในตู้ก็มีเงินสักประมาณห้าร้อยบาทที่ที่นับเอาไว้เนี่ยนะฮะ
ก็หายไปก็ไม่คิดว่าคนร้ายจะมาลงมือขโมยตู้บริจาคหน้าห้องน้ำกลางวันแสกแบบนี้
ตำรวจโรงพักเมืองขอนแก่นก็จะประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะฮะ
เก็บลายนิ้วมือแฝงแล้วก็ตรวจสอบภาพที่เราเห็นไปนี่แหละ
เพื่อติดตามจับกลุ่มคนร้ายทั้งคู่ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ไปวัดดังด้วยเขามีกล้องอยู่แล้วครับคุณโจรฮะ